มาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ส่งตรงมาจากด่านช้างสุพรรณบุรี
พี่พี่รู้ไหมว่าพี่ไม่เหยียบเท้าหนู ว่า ไม่รู้
พอไม่รู้เท่านั้นแหละค่ะคุณค่ะทั้งต่อยทั้งตบทั้งเตะทั้งเสยคางเลยนะคะ
จนฝ่ายผู้หญิงเนี่ยสลบคาที่ดิฉันกำลังหมายถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
รู้ไหมว่าเหยียบเท้าหนูเนี่ยก็เลยกลายเป็นภาพมารุมมาตุ้มเนี่ยแหละค่ะ
ฝ่ายชายไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดินเข้ามาหาเรื่องกลุ่มฝ่ายหญิงเลย
ผลักผู้หญิงจนล้มพอเพื่อนฝั่งผู้หญิงเข้ามาห้ามปลาม
แล้วหนึ่งในแก๊งผู้ชายค่ะปลีเข้ามาชกหน้าตบหน้า
ตบหลายต่อหลายทีตบไม่ยั้งตบไม่มีวันหยุด
ลูกศรสีแดงคือฝ่ายชายลูกศรสีเขียวคือฝ่ายหญิง
คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะดิฉันบรรยายไปด้วย
ส่วนผู้ชายอีกคนเนี่ยเตะเสยปลายคางผู้หญิง
จนกระทั่งผู้หญิงสลบเหมือดสลบคาบาท่า
เอาแบบนี้เลยละกันนะคะขออนุญาตพูดสุภาพ
พร้อมข้อความบอกว่ากลุ่มผู้หญิงเจ็ดคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างอยู่ในร้าน
มีผู้ชายมาเหยียบเท้าฝ่ายผู้หญิงผู้หญิงก็เลยเดินไปถาม
เหยียบเท้าหนูทำไมหลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยค่ะ
ไม่ต้องบรรยายเยอะนะคะปรากฏว่าถูกกลุ่มฝ่ายชาย
ปลีกเข้ามาทำร้ายตบหน้าชกหน้าเตะเสยคาง
มีเรื่องบานปลายกันเกิดขึ้น พอเพื่อนเนี่ยเข้าไปห้าม
เพื่อนฝ่ายหญิงเข้าไปห้ามก็โดนตบด้วยแม้แต่คนท้อง
อ้าว คนท้อง คนท้องไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วย
แม้แต่คนท้องซึ่งเป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงเข้าไปห้าม
ฝ่ายชายก็ไม่เว้นค่ะไปตบเขาอีกรวมทั้งดีเจที่เข้ามาห้าม
ก็ยังโดนด้วยนะคะเนื่องจากว่าฝ่ายชายมากันเยอะ
มากดกันสิบกว่าคนพอมาเยอะพลังมันเยอะกล้าไง
ฮึกเหิมไงก่อนที่กาดของผับจะเข้ามาห้ามปลาม
แล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะคะจากนั้นกลุ่มผู้เสียหายไม่ยอมค่ะ
เอาล่ะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พากันไปแจ้งความไว้ที่สพด่านช้างแต่ตอนนี้คดียังไม่คืบหน้า
ส่วนฝ่ายชายที่ทำร้ายทราบชื่อชื่อเล่นตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นใคร
ชื่อเล่นว่าชื่อนายเล็กนายดอก อันนี้ชื่อชื่อนายดอกจริง นายดอก
ก็เลยคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
แล้วนำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ขอความเป็นธรรมอีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ